คุณผู้ชมครับช่วงนี้ใครที่ไปเที่ยวไหน
ไม่ว่าจะในไทยหรือว่าในต่างประเทศก็ตามนะครับ
หลายคนในโลกยุคดิจิทัลอาจจะอยากแชร์ทั้งภาพ
ทั้งเรื่องราวที่เราอยากจะจดบันทึกไว้ให้คนอื่นได้อ่านกันนะครับ
คราวนี้คุณจีรภาสุริสุขมีเรื่องราวมาแนะนำ

โดยเฉพาะการที่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
เทือกเขาแอลที่ประเทศออสเตรีย
คุณจิรภาเขามีภาพสวยมาฝากกันด้วย
กับเรื่องราวดีนี้ติดตามได้จากเธอเลยครับ
พันไม้หลากสีสันของสวนมิลาเบลที่เป็นเส้นทางผ่านไปยังปราสาทโฮเอนซานบวก ตั้งตระหง่าอยู่บนเนินเขา และรายล้อมไปด้วยตึกที่เป็นบ้านเกิดของโมซาร์ทกวีเอกของโลกในประเทศออสเตรีย ซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเยี่ยมชมค่ะ
เมื่อมาถึงแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเช็คอิน โดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดียอย่างแอปพลิเคชัน Swarm แอปเช็คอินที่แสดงให้เพื่อนเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
พร้อมแสดงรีวิวของผู้ที่เคยมาเยือนที่ได้เช็คอินไว้แล้ว และเมื่อเราเช็คอินไปแล้วแอปนี้ก็จะช่วยบันทึกการเดินทาง สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ว่าเราเดินทางไปที่ใดบ้าง
เมื่อมาถึงที่นี่แล้วก็พลาดไม่ได้ที่จะไปเช็คอินที่ทะเลสาบฮาวสตัดซึ่งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาที่สวยที่สุดอย่างเทือกเขาแอลป์
จุดนี้นะคะถือเป็นจุดชมวิวของวิวทะเลสาบฮาลสตัทที่สวยที่สุดค่ะ เพราะเห็นทั้งโค้งน้ำแล้วก็เทือกเขาด้านหลังรวมถึงโบสถ์ค่ะ และเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกไม่พลาดที่จะมาเช็คอินในบริเวณนี้ พร้อมกับแชร์รูปภาพต่อในโซเชียลมีเดียค่ะ
เพื่อเป็นแกลลอรี่หรือที่รวบรวมเรื่องราว
ไว้ให้เรากลับมาดูย้อนหลังได้อีกครั้งค่ะ
ขณะเดียวกันยังสามารถบันทึกเรื่องราว
และเพิ่มรูปภาพประกอบตามใจชอบ
แบ่งปันให้กับผู้อ่านในโลกโซเชียลได้ติดตามค่ะ
และแชร์เรื่องราวส่งต่อไปกับผู้คนทั่วโลกในโซเชียลได้ค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน